คุณผู้ชมคะเวลาน้ำท่วมเนี่ยสิ่งที่กลัวกลัว
ใช่ค่ะ แต่ว่าคราวนี้ แต่ คราวนี้ มันกลับกัน

ตัวไปไหนอะ ทำไมตัวมันแบนแต๊แบบนี้อะคะ

จริงตัวมันไม่ได้ยาวมากนะประมาณสักเมตรหนึ่ง
เหมือนกับเป็นลูกจราเข้ก็โดนไปเรียบร้อยค่ะ
เสร็จชาวบ้านเขาฆ่าเขาชำแหละแล่เนื้อ
เอามาประกอบอาหารอุ้ยเขาไปทำอะไรอะ
ผัดพริกไทยดำอย่างเงี้เหรอคือกินไปหมดแล้วอะ ครับ
หัวหนังนี่ชาวบ้านเขาเอาเกลือมาโรยนะ
แล้วก็เอาไปตากแดดให้มันแห้งเลยสตาร์ฟไว้ค่ะ
เป็นของตกแต่งบ้านนี่ไปคุยกับเจ้าของบ้าน
คุณพี่ปัญญาพี่ปัญญาเล่าว่าตัวนี้นะพี่ชายเนี่ยจับมาได้
ตอนนั้นน่ะไปออกหาปลาไปที่หนองน้ำสาธารณะบ่อกระถิ่นนั่นแหละ
ที่โนนศิลาของขอนแก่นแล้วพอจับมาได้ปั๊บนี่
สภาพหลังจากจับค่ะพี่ชายมาถึงนะมาให้คุณปัญญาก็ลงมือเลย
ชำแหละถลกหนังแร่เนื้อ แล้วเนื้อมันนะคุณ ครับ
คือตัวมันยาวเมตรหนึ่งใช่ไหมแต่เนื้อที่ได้สี่โลนะ
หลังจากนั้นเอาเนื้อไปทำอาหารกินร่วมกันเลย
ส่วนจราเข้นี้เขาบอกว่าน่าจะหลุดมาจากฟาร์ม
ฟาร์มมันอยู่ไกลจากชุมชนไปประมาณสักสามกิโลนะคะ
แล้วนอกจากนั้นค่ะ นักข่าวของเราไปถึงพี่ปัญญา
เราเห็นตัวหนึ่งแล้วพี่ปัญญาพาเราไปดูต่อหน่อยสิ
นี่พี่ปัญญาพามา มาตรงหนองน้ำตรงเนี้ยที่เจอจระเข้ ครับ
แล้วตอนที่ไปถึงชาวบ้านเขากำลังวางอวนดักปลาอยู่ค่ะ
คุยกับชาวบ้านด้วยชาวบ้านบอกว่าจริงๆช่วงสิงหาที่ผ่านมานะ
เคยมีจราเข้หลุดโดนชาวบ้านยิงตายแล้วก็แบกกลับไปทำอาหารมาแล้ว
แล้วผ่านไปไม่ถึงเดือนอะมาเจออีก พี่ว่านะ
มันน่าจะหลุดมาจากฟาร์มเลี้ยงที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านนี่แหละ
แล้วถามว่าชาวบ้านกลัวไหมออกมาหาปลาแบบนี้ก็กลัวสิ
เพราะว่าบางทีชาวบ้านเขาออกมาหากลางค่ำกลางคืน
กลัวว่าจราเข้มันจะมางาบเข้าให้อยากให้หน่วยงานมาตรวจสอบหน่อย
แล้วก็กำชับทางฟาร์มเลี้ยงด้วยต้องดูแลจราเข้อย่างใกล้ชิด
ต้องมีการตรวจสอบนะเช็ค จำนวนว่าจระเข้ในฟาร์มยังอยู่ครบดีอยู่หรือเปล่านะ คะครับ อืมครับ